ท่านประธานครับผมประพันธ์คูณมีครับขออนุญาต เวลาก่อนที่ท่านเสรีจะอภิปรายนิดเดียวครับ
ขอใช้สิทธิ์พาดพิง กรณีที่ท่านพิธาได้ตอบคำอภิปรายของผม
แล้วใช้สิทธิ์พาดพิงทำให้รัฐสภาเสียหายครับ
ครับเสียหาย ครับ ครับ ครับ

ในช่วงที่ผมอภิปรายไปนะครับ
ผมได้กล่าวถึงปัญหาเรื่องคุณสมบัติของคุณพิธาว่าขาดคุณสมบัติตามกฎหมายและรัฐธรรมนูญ
แต่คุณพิธาได้ตอบคำถามผมได้ตอบโดยใช้สิทธิพาดพิง
ซึ่งผมเห็นว่าหากไม่ชี้แจงก็จะเกิดความเสียหายกับรัฐสภา
ท่านตอบว่า ท่านยังมีคุณสมบัติ ครบถ้วนตามกฎหมาย
แต่ประเด็นที่ท่านพูดถึงก็คือว่า
มีคำว่าในรัฐสภาเนี่ย ไม่ควรจะมาวินิจฉัยคุณสมบัติท่าน
คือใช้คำว่าไม่ควรมีสารเตี้ยในรัฐสภา
การที่ ท่านบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี
ใช้คำว่าในรัฐสภาไม่ควรมีสารเตี้ย
ที่จะมาวินิจฉัยคุณสมบัติของท่านนั้น
ผมคิดว่าเป็นการกล่าวและเป็นการพูดที่ไม่เหมาะสมครับ
ผมได้อภิปรายโดยยกเหตุผลข้อกฎหมาย
ข้อบังคับและบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ
ว่าคุณพิธามีคุณสมบัติขัดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นบุคคลที่ควรได้รับการเสนอชื่อ

แต่ถ้ารัฐสภานี้จะใช้ดุลพินิจพิจารณาของตนเอง
วินิจฉัยว่าท่านเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติ

ในการพิจารณาด้วยวิจารณญาณของท่าน สมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติ
ซึ่งเป็นผู้ร่างกฎหมายให้ประชาชน
ให้หน่วยงานให้องค์กรอิสระทั้งหลาย ไปบังคับใช้
เพราะฉะนั้นการใช้ดุลพินิจของท่านจะพิจารณาว่าคุณพิธาขาดคุณสมบัติหรือไม่
จึงไม่ใช่เป็นกรณีใช้สารเตี้ย
ผมจึงขอให้คุณพิธาได้ถอนคำพูดเรื่องนี้ครับ
และควรให้ความเคารพดุลพินิจเหตุผลของสมาชิก
เพราะฉะนั้นการพาดพิงในลักษณะให้อย่างนี้ทำให้เกิดความเสียหาย
ขอให้ท่านประธานได้โปรดพิจารณาครับ
ใช้สิทธิ์ตามข้อห้าครับในเรื่องของ
เมื่อเราถูกพาดพิงนะครับ ท่านพิธานะครับเขาก็ชี้แจง
เมื่อเขาชี้แจงแล้วนะครับมันก็ควรจะจบตรงนั้น
งั้นถ้าเกิดว่าใช้สิทธิ์พาดพิงกันอีก
สุดท้ายมันจะเป็นการโต้ไปโต้มา
แล้วมันก็จะพาดพิงกันไปพาดพิงกันมาไม่จบ
ดังนั้นนะครับขออนุญาตให้ท่านประธานนะครับ

แล้วก็ควบคุมการประชุมให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
เพราะเมื่อท่านพิธาเขาชี้แจงมาแล้ว

ก็เป็นเรื่องที่แต่ละท่านสมาชิกแต่ละท่าน
ต้องใช้ดุลพินิษฐ์ในการทำความเข้าใจเอาเอง
นะครับเรียนท่านประธานให้วินิจฉัยด้วยครับขอบคุณครับ

ขอประท้วงท่านผู้ลุกขึ้นมาสักครู่ครับท่านประธานครับ
คือเดี๋ยวผมผมอภิปรายผมอธิบายก่อนนะครับ

พอดีมีท่านเสรีสุวรรณภานนท์กำลังจะอภิปราย
ก็ให้ท่านเสรีพูดซะก่อน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอ้เรื่องสามเตี้ยเนี่ย
เดี๋ยวให้ท่าน ท่าน พิธา ชี้แจงเองนะครับ
งั้น ท่านสมชายยังไม่ต้องแถลงนะครับ
ท่านประธานครับ สมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ต้องขอทำความเข้าใจในห้องประชุมนี้นะครับ
เมื่อตอนที่พักเก้าไกลขอใช้สิทธิ์พาดพิง
ตอนที่ท่านสวคำนวณอภิปรายเนี่ย
ก็ไม่ได้พาดพิงตัวบุคคลไปที่คุณชัยธวัฒน์
แล้วก็ขอใช้เวลาในส่วนของพรรคร่วมที่จะเสนอชื่อรัฐบาลเนี่ย
ทางสวก็ไม่ขัดข้องและเห็นด้วย
ท่านประพันธ์ลุกขึ้นอธิบายในสิ่งที่พาดพิงท่านนะครับ

ผมกลับเรียนว่าก็เป็นเวลาที่นับในส่วนของวุฒิสภา

สิทธิ์ของสมาชิกวุฒิสภายังเหลืออีก

ถ้าพาดพิงก็ขออนุญาตใช้สิทธิ์ได้ตามนี้นะครับแล้วก็

ยังเหลือเวลาอีกยี่สิบแปดนาทีท่านก็มาชี้แจงในส่วนนี้
นะครับให้สภาเดินหน้าต่อไปครับท่านประธานขอบพระคุณครับ
ครับตอนนี้ท่านเสรีว่าพร้อมยังว่าไปก่อน
ท่านเสรีสุวรรณภานนท์นะเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีประเด็น